คุณผู้ชมครับหนึ่งในทหารของพระราชา
ที่วันนี้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ในองค์กรด้านการสื่อสาร
คือพันเอกสรรพชัยหุวนันนะครับเขาบอกว่าคำว่าการรู้หน้าที่
การมีระเบียบวินัยขยันอดทนเป็นพระราชดำรัฐของในหลวงราชการที่เก้า
ที่พระราชทานเอาไว้ตั้งแต่ครั้งเป็นทหารใหม่ใหม่ครับและวันนี้ก็นำมาใช้ในชีวิต
รวมทั้งในการบริหารองค์กรด้วย ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณ

บรรยากาศการทำงานของบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ
เป็นไปอย่างเรียบง่ายแต่ยังคงไว้ซึ่งระเบียบวินัย
ภายใต้การบริหารงานของพันเอกสรรพชัยหุวนันท์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท
กสทโทรคมนาคม พันเอกสรรพชัยเล่าว่าที่ได้เข้ามารับตำแหน่งนี้
พยายามถ่ายทอดให้พนักงานทุกคนยึดมั่นในหน้าที่และรักษาวินัยขององค์กร
ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้พระราชทานไว้
ผมก็ได้มีการ ร่วมประชุมกับทาง ผู้บริหารและพนักงานที่เกี่ยวข้อง
หลายๆเรื่องนะครับที่คิดว่าเราเองเนี่ยนะครับในฐานะหน่วยงานของภาครัฐเนี่ย
ก็ควรจะน้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระองค์ท่านมาใช้ปรับใช้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รู้หน้าที่นะครับมีวินัย
เรื่องของ การ สร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน
รวมถึงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ที่ให้ พนักงานทุกคนเนี่ยนะครับเข้าใจถึงความหมาย นะครับของปรัชญาอันนี้
ที่พูดถึงเรื่องของการมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง
การใช้จ่ายอย่างพอเพียงนะครับแล้วก็การมีเหตุมีผลครับ
การทำงานในหน้าที่ใหม่มีบ้างที่ต้องฝ่าอุปสรรคแรงกดดัน
แต่ก็ไม่เคยย่อท้อเพราะทุกครั้งจะลำลึกถึงพระราชดำรัส
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่เสมอ
โดยเฉพาะเรื่องความขยันหมั่นเพียนและอดทน
สิ่งที่ผมได้นำมาใช้ในปัจจุบันก็คือเรื่องของการขยันหมั่นเพียร
นะฮะแล้วก็อดทนอดกลั้นนะครับใน
ในการบริหารงานเนี่ยในบางครั้งเนี่ย แน่นอนว่า
ในการบริหารงานเนี่ยต้องมีทั้ง ข้อดีและข้อเสียนะครับ
สิ่งที่คนพอใจและไม่พอใจ
ในบางเรื่องเนี่ยเราต้องใช้ความอดทนอดกลั้น
แล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยเราต้องมีความเพียร
ในการที่จะทำตัวให้เป็นแบบอย่าง
รู้จักในหน้าที่นะครับแล้วก็พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา
ภาพการทรงงานหนักของในหลวงรัชกาลที่

ของพันเอกสรรพชัยมาโดยตลอด
พันเอกสรรพชัยตั้งปณิธานว่า

ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน

กษัตริย์ที่ตรากตำทำงานหนัก
เพื่อประชาชนนะครับโดยแท้จริง

นักประดิษฐ์นะครับนักวิจัย
นักพัฒนา นักกีฬานะครับ

ที่ท่านได้ช่วยพัฒนา
คุณภาพชีวิตของประชาชน
ตลอด เจ็ดสิบ พรรษาที่ท่านครองราชย์คือโครงการหลวงต่างๆ
ที่ ท่านสามารถที่จะนำ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วก็สามารถที่จะให้ ชาวไร่ชาวเขาที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆเนี่ย
สามารถที่จะเลิกปลูกฝิ่น
พันเอกสรรพชัยยังภูมิใจ
ที่ครั้งหนึ่งได้ตอบแทนพระมหากรุณาธิ
ในหน้าที่ทหารของพระราชา

ผมได้มีโอกาสเป็น ทหารของพระราชา นะครับ
ซึ่ง ทุกครั้งที่
เราดำเนิน กิจการหรือทำงานอะไรก็ตาม
ส่วนหนึ่งก็คือเราเองเนี่ยเราต้องการที่จะ พัฒนาประเทศชาติ
พันเอกสรรพชัยเชื่อว่าพระราชดำรัสและพระราชจริยวัตร
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นต้นแบบที่ดี
ที่ทุกคนสามารถน้อมนำมาปฏิบัติ
มาปรับใช้ทั้งในชีวิตประจำวันและการทำงาน
หากทำได้นอกจากจะส่งผลดีกับตัวเองแล้ว
ส่วนรวมและประเทศชาติก็จะดีตามไปด้วย